เออบางพื้นที่เขาก็ใส่พริกด้วย รสชาติจะได้กลมกล่อมใช่
ที่พยาวคุณผู้ชมเขามีประเพณีกินแกงขี้เหล็กด้วยนะ
ประเพณีนี้จัดหนึ่งปีหนึ่งครั้งค่ะ

ชอบกินแกงขี้เหล็กมากแต่ไม่รู้ว่าเขามีประเพณีแบบนี้
ก็นั่นสิคุณงั้นตามไปที่วัดลีเลยค่ะ
ตั้งอยู่ที่ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาวค่ะ
ทางวัดมีการจัดประเพณีโบราณอย่างงานประเพณีเดือนห้าเป่ง
งานนี้ชาวบ้านเขาก็มาร่วมงานกันเยอะเลยล่ะค่ะ
ภายในงานจะมีการส่งน้ำพระธาตุเจ้าวัดลีโบราณอายุกว่าห้าร้อยปี
และยังมีการทำแกงขี้เหล็ก
แจกจ่ายให้กับคนที่มาร่วมงานประเพณีเดือนห้าเป็งด้วยนะ
ถามว่าทำไมทำไมมันต้องมีพิธีกรรมแบบนี้
ไปสอบถามนางสาวบังออนทวีกุลประธานกลุ่มแม่บ้านชุมชนวัดลีค่ะ
ก็เลยได้ทราบว่าทุกปีเนี่ยนะจะมีการจัดงานประเพณีเดือนห้าเป็งขึ้นมา
ชาวบ้านก็จะรวมตัวกันมากันหลายคนมันต้องต้องกินต้องได้ทานอาหารร่วมกัน
ก็เลยทำแกงขี้เหล็กแจกค่ะคุณชนะคุณใบตอง แต่เหตุผลที่ต้องทำแกงขี้เหล็กแจกก็เพราะว่า
มันเป็นอาหารที่มีรสชาติดีอร่อยกลมกล่อมเค็มเผ็ดถูกไหมรสชาติดีสารอาหารก็เยอะด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็คือขี้เหล็กถูกไหมมันเป็นพืชสมุนไพรธรรมชาติ
มันก็ให้คุณประโยชน์เรื่องของการขับถ่ายด้วยนะคะแล้วก็เอามาทำได้ไม่ยากด้วยเหมือนกัน
ชาวบ้านที่มาร่วมงานนอกจากจะอิ่มบุญก็อิ่มท้องกันไปด้วยอีก
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็เนี่ยร่วมแรงร่วมใจช่วยกันทำช่วยกันกวนช่วยกันต้มช่วยกันตากใส่ถุงแบบนี้
ก็ทำให้แต่ละคนเนี่ยมีความสมัครสมานสามัคคีรักไข้กลมเกลียวกันเกี่ยวกับคนในชุมชนนะ
แล้วต้องบอกว่ามันเป็นประเพณีแค่หนึ่งปีมีครั้งเท่านั้นเอง
เอามาฝากกันดิฉันเชื่อเลยว่านอกจากหลายคนรู้สึกแปลกใจกับประเพณีนี้แล้ว
ก็รู้สึกอยากจะกินแกงขี้เหล็กด้วยเลย